ติดตามเรื่องของอาเซียนคลับซึ่งมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำก็ยืนยันนะครับ
ว่าได้มีการพูดคุยเบื้องต้นกับทางธีรทรแล้วก็ชนาทิพย์
ซึ่งในคำตอบว่าจะมาเล่นให้กับทีมชาติไทยในการทวงแชมป์อาเซียนครับ
มาดามแป้งมีการยืนยันผ่านการไลฟ์เมื่อวานนี้นะครับบอกว่าชนาธิปแล้วก็ธีราทรตกลงจะมาช่วยทีมชาติไทยในอาเซียนคัพเดือนธันวาคมนี้
แต่ว่าเกมแรกที่จะเจอกับบรูไนหรือว่าติมอลเลสเต้ที่จะต้องเพลย์ออฟกันเนี่ยนะครับ
แล้วมาอยู่ในสายของไทยวันที่ห้าธันวาคมตามโปรแกรมไม่สามารถช่วยทีมได้แน่ๆหนึ่งเกม
เพราะว่านัดสุดท้ายของเจลีกเนี่ยเตะวันที่สี่ธันวาคมก็จะมาเกมสองเลยนะครับ
ซึ่งน่าจะได้พักด้วยแล้วก็มีความสดเพิ่มขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง
มาดามแป้งก็ยังเปิดเผยได้ว่ายังมีกวินธรรมสัจจานันท์ด้วยนะครับที่ติดต่อเข้ามาด้วย
ธันวาคมพบกับเมียนมาสิบสี่ธันวาคมเจอกับฟิลิปปินส
แล้วก็สิบแปดธันวาคมพบกับสิงคโปร์เจ้าภาพนะครับ